แฟนข่าวมาเดาแล้วนะสำโรงหรือเปล่า

แต่สมุทรประการยุคเถื่อนโจบางพลี
ไม่โก้จริงนะ
ซัดอลีกลางไฟแดงเลยคุณผู้ชมครับ

ทางเข้าเคหะเมืองใหม่บางพลีฮะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดรอสัญญาณไฟอยู่

ประมาณห้าคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดด้านหลัง
คนหนึ่งเดินเข้าไปใช้อาวุธยาวคล้ายมีดเขาบอก
คล้ายมีดตีเข้าให้ที่กลางหลังของคนซ้อนท้าย

จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ลงมาสิครับ
คราวนี้ใช้อาวุธยาวที่เตรียมมาตีใส่กันโดยไม่สนใจ
ว่าจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเขาหรือเปล่า
หรือไปกระทบกระทั่งประชาชนจำนวนมากไหม
ก็จอดรถติดไฟแดงอยู่เป็นผมเนี่ยโอ้โห
ถ้าผมเป็นรถสีแดงนะผมโอ้ตกใจตายเลย
เหตุการณ์ชุลมุนอยู่พักใหญ่ใหญ่ครับ
จากนั้นคู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็แยกกันหนี

ต้องหามส่งโรงพยาบาลรายงานข่าวว่าอย่างนั้นนะ
แต่ก็มีรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นที่มาด้วยกันสองคนเนี่ย

ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจสพบางเสาทงทำงานเร็ว
จับกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีได้หกคนด้วยกัน
มีของกลางเป็นอีดาบสองเล่ม

เสื้อคลุมหมวกกันน็อกที่สวมใส่ในช่วงที่ก่อเหตุครับ

โอ้โหถ้าฟันถ้าแทงเข้าไป
หนึ่งในเยาวชนที่ถูกจับครับเล่าบอกว่า

พอถึงแยกสัญญาณไฟจราจรที่เกิดเหตุเนี่ย
หันไปเห็นคู่อลิต่างสถาบันใช่ไหมล่ะพี่
คือเคยถูกสองคนนี้ไล่ทำร้ายมาก่อนแล้ว
ก็เลยจอดรถยกพวกลงไปเปิดจาก

นะจนเกิดการไล่ฟันกันขึ้นฮะ

เอามีดไปฝากไว้กับรุ่นพี่จนมาถูกจับนี่แหละพี่นักข่าว
พันธบทเอกนิรันดรฝักสุบันนะครับท่านผู้กำกับการ
สพบางเสาทงนะฮะเชิญผู้ปกครองมาทำความเข้าใจ
แล้วแจ้งข้อหาต้องดำเนินคดีกับเยาวชนกลุ่มนี้แหละ
แล้วผู้ปกครองอะอ้าวข่าวอื่นฟังเอาไว้จริงก็เตือนกันทุกครั้งแหละ
ฟังเอาไว้ ผู้ปกครอง ผู้ปกครองโดนทำประวัติครับ อืม
ผู้ปกครองโดนทำประวัติแล้วคราวหน้าท่านลูกท่าน
ลูกท่านไปตีอีก ตำรวจจับได้อีก ครับ
ผมไม่รู้จะเอานามสกุลอะไรนะลูกของนายแดงทองแสง
เคยก่อเหตุไปแล้วนี่คราวนี้ลูกก็โดนอีก
พ่อแม่ก็โดนคดีด้วย โอ้โหฮอตจริงๆเปิดเทอมปั๊บ เออ
พลังมันเหลือแต่แต่ตั้งแต่เปิดเทอมเลย

สมุทรปราการอีกแล้วไม่ได้ว่า
แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันบ่อยซะละเกินนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอนั้นของสมุทรปราการอำเภอนี้ของสมุทรปราการ
นี่แหละครับแล้วตีกันสี่แยกแบบนี้ฮะ

แล้วดูสิว่าไป เรียนโดยพกอาวุธแบบนี้นะ อาวุธอะ เออ

แล้วบางทีนะดอมคือพวกอาวุธพวกมีดยาวเขาไม่ได้พกไปใช่ไหม
เขาจะเอาไปแอบไว้ตรงพุ่มไม้
แล้วพอถึงเวลาถึงจังหวะก็ไปหยิบฉวยมา